ใครหลายคนที่เป็นแฟนคลับเนี่ยคงได้เห็นตัวอย่างไปแล้วนะคะ

ซึ่งนะคะเรื่องนี้ก็นำแสดงโดยน้องเจมส์ธีรดลแล้วก็เชอปรางค่ะ
ซึ่งแน่นอนพระนางก็ต้องมีฉากเข้าคู่
กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนะคะแล้วก็มีช็อตค่ะจากตัวอย่าง
คือเป็นช็อตที่เขาเป็นเด็กนักเรียนแล้วก็กอดกันนี่แหละค่ะ
คือในเรื่อง โอ้โหคุณผู้ชมมันก็คือดราม่านั่นเองค่ะ ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ โอตาโอชิ
เป็นเรื่องของเจมส์ที่แบบว่าเสียชีวิตไปแล้วก็มาเข้าร่างอีกร่างหนึ่ง
คือสิงเก่งเรื่องนี้ก่อนหน้านี้มีการปล่อยตัวอย่างโฆษณามาโดยการไปสิงโปสเตอร์หนังเรื่องอื่นเขาไปหมดเลย
ว่ามีคอมเมนต์มาเยอะนะคะว่าทั้งคู่เข้าฉากกันสวีทกันเกินไปไหม
ถือว่าเป็นการทำงานชิ้นหนึ่งแล้วก็อยากให้กำลังใจน้องเชอปรางเยอะด้วยค่ะ

รู้สึกว่าสนุกดีคือผมเชื่อว่าโอตาส่วนใหญ่เขาเข้าใจแหละว่ามันคือการทำงาน

เป็นสีสันเป็นการขำอย่างนี้

รวมถึงที่ญี่ปุ่นรุ่นพี่แล้วเขาก็มีการทำงานประเภทนี้กันอยู่แล้ว

สกรีนบทกันมาหมดแล้วค่ะ ค่ะนะคะ